เห็นข่าวนะ เพราะว่าที่บ้านทีวีเสียไง

ที่ไม่ได้มีเสียง
ถ้าถ้าเป็นจริงอะครูจะโอเคไหม เดี๋ยวต้องปรึกษาทนายก่อนนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป